การเจอกันของเพชรมรกฏกับเปโตเซียน
ถือว่าเป็นคู่ชกคิกบ็อกซิ่งที่แฟนกีฬาจับตามอง
เพราะว่าในการชกครั้งแรก
เพชรมรกฏสามารถชนะไปได้แบบพลิกล็อก

ก็ทำให้นักชกอิตาเลียนเชื้อสายอามาเนีย
จะได้แก้ตัวหลังจากที่ไฟล์ที่แล้วตั้งใจที่จะปราบเพชรมรกต
เพื่อสร้างสถิติชนะเป็นครั้งที่หนึ่งร้อยไฟล์ท
จากการชกทั้งหมดหนึ่งร้อยหกครั้งนะคะ
แต่ว่ามาสะดุดแพ้คะแนนแบบพลิกล็อกค่ะ
ดังนั้นการชกในวันนี้ราชาคิกบ็อกซิ่ง
คงไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนเรื่องของเกมการชกนะคะที่กลายเป็นปัญหาและก็เป็นข้อถกเถียงกัน
เป็นการนำมาสู่การรีแมชในครั้งนี้นะคะก็คือการใช้เข่าค่ะ
ที่ฝ่ายจัดอาจจะไม่ได้มีการชี้แจงให้นักมวยไทยเข้าใจแบบชัดเจน
มีหลายช็อตที่ดูเหมือนจะผิดกฎกติกา
แล้วก็ถูกเตือนระหว่างการชกนะคะ
ครั้งนี้ก็มีการคาดการณ์กันค่ะว่าจะมีการอธิบายและปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะ
แต่ทางฝั่งเพชรมรกฏเองก็ยังให้สัมภาษณ์นะคะ
ว่าจะใช้เข่าเป็นอาวุธเด็ดเหมือนกับที่เคยจัดการเปโตเซียนนะคะ
แต่ก็อาจจะเป็นการพูดหลอกให้ตายใจก็ได้ค่ะ
แล้วก็มีไม้เด็ดก็คือหมัดที่เสริมเข้ามาเพื่อที่จะย้ำแค้นก็เป็นได้เหมือนกัน
เพราะว่าการใช้เข่าวันนี้อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการโดนเตือนจากกรรมการ
ทำให้เกมการชกขาดความต่อเนื่องนะคะและอาจจะชกไม่ครบยกสูงมากด้วยค่ะ
โดยเปโตเซียนนะคะก็ถือว่าเป็นยอดมวยที่แข็งแกร่งในวิชาคิกบ็อกซิ่งค่ะ เคยแพ้ในการชกรูปแบบนี้แค่
เดียวเท่านั้นนะคะแพ้ในยกที่สามต่อแอนดี้ริสตี้นะคะเมื่อหกปีที่แล้วนู่นเลยค่ะจนมาแพ้เพชรมรกตอีกรอบแบบเสียฟอร์มสุดๆนะคะเพราะว่ายอดมวยไทยเพิ่งจะหัดต่อยคิกบ็อกซิ่งมาได้เพียงแค่สองครั้งเท่านั้น
ดังนั้นการยกเลิกผลในไฟล์ก่อนจึงน่าติดตามมากว่าสถิติของ The Doctor จะยังคงไร้พ่ายต่อไปหรือไม่นะคะ
รวมถึงผลงานการเจอกับนักมวยไทยทั้งหมด สิบเอ็ด คนไม่ธรรมดาเลยค่ะ
สามารถเอาชนะได้ แปด เสมอไป สอง แล้วก็แพ้ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะให้กับนนทนันปอประมุกเมื่อ สิบสอง ปีก่อน
แต่ว่าตอนนั้นเป็นการต่อสู้ในรูปแบบมวยไทยค่ะ
ดังนั้นวันนี้นะคะนักมวยไทยเจ้าของฉายาขุนศอกเมืองดอกบัวค่ะก็เลยตั้งใจจะย้ำแค้นให้ได้อีกครั้ง
เพื่อที่จะกรุยทางนะคะผ่านเข้าสู่รอบรองไปลุ้นเงินรางวัลมหาศาลถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ
หรือประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านบาท แถมจะยังได้สิทธิ์ค่ะ ไปต่อยมวยไทยเวิลด์กรังด์ปรีซ์อีกหนึ่งรายการด้วยนะคะ
ซึ่งรายการนี้เป็นรายการที่มีเงินรางวัลสูงด้วยเช่นเดียวกัน
ดังนั้นนอกจากจะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของมวยไทยยังถือเป็นโบนัสสองชั้น
เพราะว่าถ้าชนะจะมีลุ้นแชมป์สองรายการที่เงินรางวัลรวมกันสองรายการนี้เกินหกสิบล้านบาทเลยค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะ ร่วมกันเชียร์เพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่นะคะ จะรีแมชกับจอร์จิโอเปโตเซียนนะคะ
ในศึกคิกบ็อกซิ่งเวิลกลางปีรอบแปดคนสุดท้าย
รวมถึงซอกกราวเพชรยินดีอะคาเดมี่จะเจอกับจอร์จมานะคะในกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีแองเจล่าลีแชมป์โลกรุ่นอะตอมเวทชาวสิงคโปร์ที่ทำน้ำหนักค่ะ
ขึ้นมาสู้ในรุ่นสตอเวทนะคะเจอกับมิเชลนิโคลินีจากบราซิลนะคะ
เพื่อที่จะทำฟอร์มและก็ไปท้าชิงแชมป์โลกรุ่นสตรอเวทกับสงจี้หนานแชมป์โลกชาวจีนค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดคืนนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ